เป็นปลาแล้วเป็นร้อยตัวพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ข้างหลังนี่ปกติถ้าท่าน้ำบริเวณวัดเขตอภัยธาน

คนไปให้อาหารปลาไปทำบุญปล่อยปลา
แต่มีคนเอาอวนคุณผู้ชมมาดักปลา

สามสิบ อันนี้คือสามสิบตัวแล้ว
คือเอาเบ็ดตกว่าน่าเกลียดแล้ว

เนี่ย มาแบบนี้แล้วพระกับสามเณร ถือมา ทีละตัวทีละตัววางเรียงแบบนี้
คุณผู้ชมโอ้โหตรงนี้คือวัดนาบุญคลองเจ็ดอำเภอธัญบุรีที่ปฐุมธานีครับ
ก็เดือดร้อนถึงพระสงฆ์กับสามเณรครับต้องช่วยเก็บปลาสวายนะพี่เบิร์ตที่เห็นอยู่ เนี่ยปลาสวายทั้งนั้นเลยมาวางเรียง ค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อคุณพานุมาตรน้อยมานิด
โพสต์ข้อความว่ามีคนลักลอบเอาอวนไปดักปลาหน้าวัดทำให้ปลาสวายติดมาตายเกือบร้อยตัว
ขอให้ทุกคนร่วมกันเป็นหูเป็นตาหน่อยใครมีบ่อแสช่วยแจ้งหน่อยแจ้งวัดหน่อย
ต่อมาครับนักข่าวไปที่วัดนาบุญเลยไปเจอกับพระมนตรีศรีสะเสือครับ
เป็นพระลูกวัดที่เห็นเหตุการณ์ท่านเล่าให้ฟังนะว่าสี่ห้าวันก่อนเนี่ย
ช่วงเย็นเนี่ยนะอัตมาเห็นเห็นโยมคนหนึ่ง เอาอวนมามาดักไว้แถวท่าน้ำ
ซึ่งเป็นท่าน้ำที่ญาติโยมเขาจะมาให้อาหารปลากัน
พอไปดูเนี่ยไปดูพร้อมกับพระลูกวัดแล้วก็เด็กวัด
เจอปลาติดอวนตายไปแล้วเก้าสิบสองตัว
ทำไมตาย ทำไมตาย
ช่วยกันจับปลาทั้งหมดมากองไว้แล้วก็นำไปฝังท้ายวัดครับ
อาตมาก็อยากฝากนะ ฝากไปยังคนที่เอาอวนมาดักปลาเลิกทำเถอะ
ถึงแม้จะเป็นคลองของกรมชลประธานแต่หน้าวัดมันเป็นเขตอภัยธาน
คนส่วนใหญ่จะทำบุญแล้วก็บริจาคเงินมาซื้ออาหารให้ปลา
ไม่อยากให้มีญาติโยมที่ไหนมาทำแบบนี้มันจะเป็นบาปเป็นกรรมเอานะโยมนะ
เท่าที่ดูเมื่อกี้มันขาวมันน่าจะเป็นลักษณะของตะข่ายมากกว่า
ตะข่ายดักปลานะครับหรือว่าชาวบ้านเขาเรียกว่าลงข่าย
ลงข่ายคือการขึงขึงจากจุดหนึ่งไปถึงอีกจุดหนึ่งซึ่ง
ซึ่งจะขวางทางเดินทางไหว้น่าจะเป็นน่าจะเป็นตะข่ายมากกว่า
แต่ไม่เป็นไรล่ะอันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญ
สาระสำคัญของข่าวนี้คือจับปลาในเขตอภัยธาน
แต่ทำไมมันตายเออน้ำแข็งพอน้ำแข็งพูดพี่ก็สงสัย
ไม่ถึงว่าแบบเออเอาอวนดักมันก็
ทำไมหรือมัน ติดอยู่นาน แล้วขึ้นหายใจ ไม่ได้ ตะข่ายพันอยู่ขึ้นหายใจไม่ ได้เหรอนานเหรอ ก็ยังอยู่ในน้ำอยู่ไฟช็อ ตเหรอหรือไม่รู้ อืม